วานนี้นะคะรวมทั้งแม่แก้วและแม่ปลาค่ะ

ก็ที่สำนักสงฆ์สวนพระพฤกษ์นะคะตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
โดยมีการทำพิธีอันเชิญฉลองติดรัศมีพระพุทธเมตตาค่ะและห่มผ้าจีวรนะคะ
นอกจากนี้นะคะอย่างที่ภาพที่เห็นค่ะทั้งคู่ยังร่วมกันปลูกต้นโพและปล่อยนก
ซึ่งบรรยากาศเป็นเต็มไปด้วยความอบอุ่นทั้งการการต้อนรับนะคะจากเหล่าแฟนคลับ
เดินทางมาร่วมทำบุญกับทั้งสองคนเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยหลวงพ่อนะคะก็ยังได้อวยพรให้ภาพยนตร์เรื่องนาคีสองนะคะที่ณเดชน์ยายาแสดงประสบความสำเร็จค่ะ
ทำรายได้ทะลุ สองพัน ล้านบาทอีกด้วยนะคะ
ตอนนี้ สองพัน ล้านยังไม่ถึงตอนนี้ได้มาประมาณเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบห้า
ล้านนะคะแล้วก็วันนี้ณเดชน์ยายาก็จะมีโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ทั่วกรุงเทพเลยนะคะก็ไปกันได้ไม่ว่าจะเป็นที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ
เห็นบอกว่าตั้งเป้าไว้ห้าร้อยล้านนะคะก็ขอให้ถึงปังเชียร์หนังไทยทุกเรื่องเลยค่ะ